ขึ้นหน้าจอตอนนี้เป็นภาพสดนะคะจากสพเมืองนนทบุรี
ทนายตั้มค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดออกมาแล้ว
หลังจากเข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจในฐานะพยาน

ว่าหลังจากไปพบพนักงานสอบสวนมาเนี่ยเข้าไปสักประมาณ
เกือบเกือบทุ่ม หนึ่งทุ่มอันนี้เท่าไหร่สองทุ่มครึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ค่ะสองทุ่ม ครึ่ง
ทนายตั้มว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรื่องของคุณแตงโมนะฮะ
ที่เป็นคดีความหรือว่าคุณแม่กับเพื่อนอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงนะฮะ
ตำรวจเขาถามอะไรเป็นพิเศษหรือว่าสงสัยอะไรเป็นพิเศษจากที่เราตั้งใจเอาไว้ไหมคะ

สองประเด็นที่คิดไว้นะครับว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะถามไปในเรื่องของวันนั้นที่
คนนั้นมาหาผมนะครับอย่างที่เราให้สัมภาษณ์กัน นะครับ
ก็คือเอ่อมาหาผมได้คุยอะไรกันบ้างผมก็บอกว่าเหมือนกับที่เขาพูดกับสื่อครับ
เหมือนกันนะครับมาคุยกับผมก็คือเรื่องนี้อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ทุกครั้งนะครับ
แล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือเอ่อได้มีการขอให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ได้ทำการทดลองนะครับว่า ในในสภาพเดียวกันเลยนะครับ
ว่าถ้าเกิดว่าแผลเนี่ยน่าจะโดนจากอะไรนะครับก็คือให้เอาเรือไปจำลองในน้ำนะครับ
แล้วก็ความเร็วระดับเดียวกันแล้วก็เอาซิลิโคนหรือว่าเอาถูกอย่างอื่นนะครับ
เอามาทดลองว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับ

ยาหรืออะไรนะครับปรึกษาก่อนนะครับดีกว่ามาแก้ทีหลังนะ คราวนี้พูดถึงประเด็นทรัพย์สินที่คุณแม่ของคุณแตงโมกำลังกำลังทำอยู่โดยตัวกรมธรรม์ชี้ได้เลยไหมคะว่าจริงๆคุณแม่มีสิทธิ์ว่าให้น้อง
ในเรื่องของกรมธรรม์คุณแม่จริงๆแล้วไม่มีสิทธิ์นะครับแต่ว่าในเรื่องของสมบัติของของน้องแล้วก็ค่าเสียหายที่เรียกเนี่ยจริงๆแล้วคุณแม่เขามีสิทธิ์นะครับเพราะว่าเขาก็คือทายาทคนหนึ่งหนึ่งในสองกับพี่ พี่ชายของแตงโมนะครับ คราวนี้ทางแพ่งเชื่อมโยงคดีอาญาไหมคะ เชื่อมโยงอยู่แล้วครับยังไงคดีแพ่งเนี่ยสมมุติว่าเขามีการตกลงกันสามสิบล้านจริงนะครับมันก็ต้องตกลง
ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งด้วยเขาคงจะไม่จ่ายสองเด้งหรอกนะครับ อย่างกรณีการตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกอย่างเงี้ยค่ะพี่ตั้มกฎหมายเรื่องนี้จริงๆสามารถตั้งตัวเองได้ไหม จริงๆตั้งตัวเองไม่ได้นะครับ
อันนี้อาจจะเข้าใจผิดนะคุณแม่เนี่ยว่าบอกว่าเป็นผู้จัดการมรดกแล้วจะเป็นเลยไม่ได้นะครับ
ต้องไปขอคำสั่งสารซึ่งผ่านมาเสียชีวิตมาเนี่ยไม่กี่วันเองนะครับ
ไม่มีทางที่จะยื่นคำร้องขอต่อสารได้ทันนะครับอย่างน้อยต้องมีสองเดือนสามเดือนนะครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าตั้งตัวเองไปก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวจริงๆแล้วพี่เขาก็สามารถมาเป็น
ผู้จัดการมรดกร่วมกับคุณแม่ได้นะครับ สิ่งที่พี่ตั้มให้ข้อมูลกับตำรวจวันนี้ค่ะมัน ก็
ค่อนข้างที่จะจะรีบเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงแล้วมันควรจะต้องให้ทุกอย่างมันขี้คายก่อนนะ
เอาจริงแม้แต่จากการเรียกเงินเรียกทองก็ตาม
ต้องรู้สาเหตุว่าลูกตายเพราะอะไรก่อนนะ
ถ้าเป็นผมนะเอาสำหรับแม่ก็แล้วแต่ละกันแต่ถ้าเป็นผมอะ
หรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปอะนะครับมันต้องรู้ก่อนว่าลูกเสียชีวิตเพราะอะไรก่อนนะครับ
ผมว่าของผมมันไม่ได้เป็นพยานที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ขนาดนั้นนะครับ
ว่าน่าจะมีพิรุธอะไรหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่สามารถจะตอบได้นะครับ
ว่าใครมีพิรุษหรือไม่มีพิรุษนะครับแต่บอกได้เพียงสั้นว่า
เขามาเล่าให้ผมฟังแล้วก็มาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง
ผมฟังแบบเดียวกันนะครับ เหมือนกันครับ
คือผมไม่ได้คุยนานผมคุยกันไม่นานนะครับ
แล้วก็เขาก็ไม่พอใจผมนะครับเอาพูดตรงนะครับ
ตำรวจเขาก็บอกว่าทางนั้นเขาไม่พอใจผมเพราะว่า
ผมไปฟันทงว่าเขาต้องถูกดำเนินคดีทั้งคู่
แล้วเขาก็เวลาผมพูดเขาก็ไม่ฟังแล้วผมก็เอาถ้าไม่ฟังก็ผมก็กลับนะครับ
ท่าทีที่บอกว่าไม่ฟังนะคะเขามีแย้งอะไรขึ้นมาไหม
แย้งครับแต่ดูหน้าก็คือว่าเบือนหน้าหนีไม่อยากคุยด้วยแล้วครับ
ความคืบหน้าของคดีเนี่ยทางตำรวจได้มีให้ข้อมูลอะไรบ้างไหมคะ
ดูครับก็พอที่จะรู้มาว่าตำรวจเนี่ยสอบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
พยานที่เกี่ยวกับเหตุการณ์พยานแวดล้อมต่างเขาน่าจะทำละเอียด
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเข้าใจว่าทางผบตรหรือว่าระดับนายกเนี่ยให้รีบปิดคดีนะครับ
แต่ว่าก็คงจะไม่ใช่เร็ววันนี้นะครับน่าจะใช้เวลาอีกพอสมควรนั่นแหละ
อย่างน้อยต้องมีครึ่งเดือนนะครับ
ก็จริงแล้วถ้าเกิดมันก็ขยายได้นะถ้าทำไม่เสร็จนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาสอบพยานหมดทุกปากอะไรเขาคงจะสรุปได้แล้วแหละนะครับ
ว่าจะดำเนินคดีใครเพิ่มไหมนะครับแต่ว่าณเวลานี้คงจะไม่มีนะครับ
คือทุกคนนะครับมาปรึกษาทนายความเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็อยากจะได้ของหวาน
เอาแบบตามความรู้สึกเขาแบบว่าเป็นกำลังใจนะครับ
แต่ของผมเนี่ยมันก็พูดตามความเป็นจริงนะครับ
ก็เอายาขมไปก็เรื่องมันก็ต้องเป็นอย่างนี้จริงก็
ทุกคนก็เห็นว่าเขาก็ถูกแจ้งข้อหาจริงๆนะครับ
เหตุผลที่ทนายตั้มค่ะไม่รับช่วยไม่รับดูคดีนี้เขาตั้งแต่แรกเพราะ
เราเองก็พบหรือเปล่าคะว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป
ให้สัมภาษณ์ไปทุกครั้งนะครับก็บอกอยู่ว่า
คือผมเนี่ยรู้จักกับทางน้องแตงโมนะครับ

ก็แล้วเขาก็ไม่อยากจะคุยกับผมแล้วแหละเอาง่ายๆนะ
คือจริงเรื่องนี้ผมลืมไปแล้วนะครับวันนี้ทางตำรวจเขาเล่าให้ฟังนะครับว่า
เหมือนกับไม่ค่อยพอใจผมนะครับผมก็ก็นึกขึ้นได้ว่าเออใช่นะครับ
ว่าพยายามที่จะเลือก อ๋อผมเพิ่งจะเคยได้ยินคำนี้นะครับ
แต่ว่าก็ มีทนายหลายคนคือเขามีทนายความอยู่แล้ว
เขาแค่มาฟังความเห็นผมเท่านั้นเองนะครับ
พฤติการของการประมาทเนี่ยมันมีผลต่อการพิจารณาลงโทษหนักเบามากน้อยเช่นรอหนึ่งปีสองปีมันเกี่ยวกันหมดไหมเชื่อมโยงไหม มีครับพฤติการนะการประมาทเนี่ยสมมุติว่าถ้ามันมันเป็นประมาทที่แบบมันไม่ควรที่ประมาทจริงๆนะครับไอ้อย่างเงี้ย
ศาลเขาใช้ดุลพินิษฐ์ในการลงโทษได้สูง

เรื่องรับสารภาพไปแล้วเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเข้าใจกันผิดนะครับ
น่าจะยังไม่มีใครรับสารภาพ อันนี้ผมไม่ยืนยันดีกว่านะครับ
ถามตำรวจดีกว่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบสำนวนสอบสวนหรอกนะครับ
อันนี้เดาเอานะครับ ข้อเสนอข้อเสนอหรือว่าเบาะแสที่เราให้กับเจ้าหน้าที่เรื่องของบาดแผลที่อยากจะให้ไปทดลองจริงเนี่ยตำรวจเขาว่ายังไงบ้าง เขาก็จดไว้ในสำนวนแล้วนะครับเพราะวันนี้ได้คุยกับท่านผู้การท่านผู้การเขาก็สนใจในประเด็นนี้นะครับเขาก็ดูว่าเอ๊ะมันเกิดมันมันอะไร
เขาก็บอกว่าเออมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ
โอเคเนาะ แล้วที่จะยังอยู่กัน หรือเปล่าเนี่ยรอใครบ้าง อ๋อเหรอเดี๋ยวแยกย้ายแล้วใช่ไหม ข้อหนึ่ง กรณีที่พิสูจน์ว่าคนขับเรือเมาอะอันนี้มันจะมีความผิดอะไร
แต่ก็ไม่ได้รับเป็นทนายอะไรกัน
แล้วก็บอกว่าเท่าที่ได้ฟังหรืออะไรต่างนานาเนี่ย
คาดว่าอีกสักครึ่งเดือนตำรวจก็น่าจะพอสรุปคดีได้

แล้วก็นักข่าวก็เลยถามเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่ของคุณแตงโม

ล้านเนี่ยทนายตั้มบอกว่าความจริงแล้ว
คุณแม่ยังไม่ใช่ผู้จัดการมรดกนะ

ค่ะแต่เรื่องของค่าเสียหายเยียวยามันแยกกันนะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาจะมองว่าคดีอาญาและแพ่งแพ่งอาญาจะแยกยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง

อีกส่วนหนึ่งคือกรมทันประกันอุบัติเหตุ
กรณีการเสียชีวิตหนึ่งล้านบาทที่คุณแตงโมไปออกรายการ
ทนายตั้มบอกว่าตรงนี้คุณแม่ที่ว่า

บอกว่าจะแบ่งให้ทางลูกบุญธรรมเขาห้าแสน
แม่ไว้ห้าแสนทนายตั้มบอกไม่ได้นะ
ของพี่หนุ่มกัญชัยก็พูดในรายการนะคะ ทนายสงกราน
เพราะว่าเงินจากที่การทำประกัน
ผู้รับผลประโยชน์เขาเซ็นเอาไว้ว่าเป็นใคร

ไม่มีสิทธิ์ในเงินหนึ่งล้านบาทนั้นเลยค่ะ
และผู้รับผลประโยชน์คือลูกบุญธรรมคุณตังโม
ที่คุณตังโมเขาระบุเอาไว้เนี่ยยังเป็นผู้เยาว์ค่ะอ่า
ซึ่งเขาต้องมีดูแลผู้ดูแลผู้เยาว์อะไรก็ว่ากัน
คุณแม่แหละก็คือคุณกติกมาดูแลเรื่องของเงินตรงนี้

ทีแรกคิดว่าจะแยกย้ายแล้ว

แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าอาจจะยังไม่มีการดำเนิน
คดีแซนนะครับ ถ้าในทางกฎหมายอะค่ะพี่ตั้มการที่

จับขาคุณแซนก่อนที่จะตกน้ำลงไป
ตรงนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นความประมาทของคุณแตงโมหรือเป็นความประมาทของคุณแซน
คือถ้าเกิดเรามาอ้างแบบนี้นะครับว่า

ถ้าอย่างนี้แซนอ้างว่าเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะครับ
นอกจากว่าจะมีข้อได้จริงมาเพิ่มเติมว่า
หลังจากที่มาจับแล้วแซนมีปฏิกิริยายังไงตอบกลับไป
ซึ่งผมคิดว่าเขาคงจะไม่ไปให้การหรือมาพูดเนี่ย
ในลักษณะที่เสียหายกับตัวเอง
ถ้าพิสูจน์หลักฐานออกมาแล้วบอกว่า
ค่าที่นอนบนเรือสปีดโบ๊ท
มันไม่สามารถนอนได้จริงมันไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นได้จริง

ก็เป็นพิรุษของตำรวจนะครับ
คืออันเนี้ยต้องต้องหาจุดให้ได้นะครับซึ่งตัวผมอะ
ตอนนี้มาดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นท้ายเรือนะครับ
ถ้าเกิดว่ามันไปโดนฟินจริงนะครับ

ฐานะที่คุณตั้มเป็นทนายค่ะเราได้พบข้อพิรุธอะไรไหม

ก็เจอไอ้ตัวนั้นเลยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่ใบพัดที่ที่โดนขาน้องแตงโมนะครับ
ทีนี้เนี่ยตอนนี้ผมไปดูไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเขาเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ดูได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็ในสำหรับตัวเรือเนี่ยก็ช่วยได้เท่านี้นะครับ
แต่ว่าในเรื่องอื่นให้การเป็นพยานเนี่ยพอตำรวจเรียกผมก็มาเลยนะครับ
ก็ดูว่าให้การตามความเป็นจริงนะครับ
แล้วก็เป็นประโยชน์กับคดีที่สุดนะครับ
ต้องเอาไอ้ตัวฟินมาตรวจนะครับมาดูว่า ตัวเนี้ยนะครับมันมันเกิดจากตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมันไปโดน
จริงมันจะต้องมีเนื้อหรือว่าต้องมี ดี เอ็น เอ หรือมีอะไรหลุดไปนะครับ แต่ว่ามัน
ต้องตรวจหลังเกิดเหตุทันทีนะครับ ทนายตั้มมองว่าคดีนี้ยังจำเป็นที่จะต้องเข้าเครื่องจับเท็จอยู่ไหม เขาเอาเข้าไปหรือยังได้ข่าวตอนนั้นเอาเข้าไป ยังค่ะ
ยังเหรอเอาเอาจริงนะในมุมของทนายความนะครับ
คือเรื่องเครื่องจับเท็จเนี่ยมันมันเป็นคอมพิวเตอร์นะ
แล้วคือที่ต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เขาไม่ได้เอาไปใช้เป็นพยาหลักฐานในชั้นศาลได้รวมทั้งไทยด้วย
เอาได้ได้แต่ว่าเอามาใช้เนี่ยในการประกอบการสืบสวนนะครับ
สมมุติว่า เรื่องนี้เอาเครื่องจับเท็จมาแล้วก็มีปฏิกิริยาอะไร
ม่านตาขยายหรืออะไรเนี่ยนะครับดูว่าน่าจะโกหกตำรวจเขาก็ต้องมาซัก
ต่อว่าประเด็นนี้คืออะไรคุณมีพิรุษนะครับ
อันนี้มาสืบต่อได้แต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้ในศาลเลยนะครับ

หรือว่าโกหกนะครับมันมันไม่ใช่มันเป็นพยานประกอบเท่านั้นเอง
มีเจ้าหน้าที่ค่ะที่บอกว่าพบเส้น
หกของคุณแตงโมอยู่ที่บริเวณใบพัดเรือตรงนี้
ทนายตั้มเนี่ยคิดเห็นว่า เพิ่งจะเจอวันนี้เหรอครับ
มีข่าวออกมา มีข่าว มีข่าว
การตรวจต้องเอามาตรวจก่อนว่าว่าเป็น
เส้นผมของน้องแตงโมจริงหรือเปล่านะครับอย่างแรก
อย่างเงี้ต้องโดนศีรษะไหมอะใบพัด อ่าอันนี้ก็ต้องมาคิดดูครับ
แล้วเจอวันไหนด้วยที่สำคัญนะครับเพราะว่าก็ตามข่าวจากพี่นักข่าวนะครับ
ว่าใบพัดเนี่ยมันล่วงลงไปในน้ำแล้วถ้าเกิดว่าเพิ่งจะมาเจอ
วันสองวันนี้นะครับผมก็ว่ามันมันยังอยู่อยู่ นะครับ
ทนายมองว่ายังไงคะอาจจะมี ดี เอ็น เอ ตรงเท้ารอยพื้น
เพราะว่าการขึ้นเรือเนี่ยต้องถอดรองเท้าถูกไหมคะ เอ่ออันนี้สอบถามเจ้าที่ตำรวจแล้ว
เขาได้มีการตรวจสอบไปหมดแล้วนะครับได้มีการตรวจเอ่อ
ทางวิทยาศาสตร์ไปหมดแล้วว่ามีรอยเท้าใครหรือว่ามีอะไร
ตรวจแล้วนะครับเพราะว่าผมถามเหมือนกันเพราะผมก็
สงสัยว่ามีการตรวจไหมนะครับ ถามความคิดเห็นหน่อยครับ

อันนี้ผมเดาไม่ออกจริง

ไม่อยากจะไปฟันทงก่อนนะครับ

คนครับ น่าจะถูกเรียกมาอีกไหม

กระแสของคุณแม่คุณแตงโมวันนี้ต้องยอมรับว่า

โดยเฉพาะกรณีเงินเยียวยาสามสิบล้าน
ที่คำนวณจะให้กับคุณปอ

ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย